เวลาที่แบบข่าวแบบนี้มาเชื่อว่าหลายคนมันรู้สึกขึ้น
พอฟังแล้วก็เฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วแบบเราอ่านข่าวมาถี่ตลอดอาทิตย์เลย
ใช่ฮะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
มีผู้ปกครองร้องเรียนมาบอกว่าหลานของเธอเนี่ยหลานผู้ชายคนนี้
ถูกครูที่โรงเรียนทั้งด่าขึ้นมึงขึ้นกู
แล้วก็ตบหน้าเด็กไล่เด็กกลับบ้าน

ครูมาทำแบบนี้กับหลานของเธอได้อย่างไรนะครับ
คือผู้ปกครองท่านนี้คือคุณยายท่านนี้นะฮะ
พร้อมด้วยน้องคือเด็กชายฟิลนามสมมุติละกันนะฮะ
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงเรียนดังในอำเภอนางกรองจังหวัดบุรีรำ
ก็มาร้องต่อผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าครูในโรงเรียนด่าเด็กนักเรียนด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ใช้มือตบหน้าเด็กอย่างแรง
ช่วงที่เด็กไปรอขึ้นเวที
เพราะเด็กมีภารกิจในการจะไปร้องเพลงในงานเลี้ยงเกษียณครูในโรงเรียน
โดยน้องเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ สามสิบ กันยายน

โรงเรียนจัดงานเลี้ยงให้กับครูที่เกษียณอายุราชการ
ก็มีครูในโรงเรียนให้เด็กนักเรียนหลายคนไปช่วยกันหน่อยช่วยร้องเพลงและแสดงบนเวที
ตัวของผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ซึ่งวันนั้นผมก็ใส่ชุดนักเรียนอยู่เพื่อที่จะรอขึ้นเวที
ปรากฏว่าขณะที่ยืนรออยู่จู่มีครูผู้ชาย
ซึ่งอยู่ในโรงเรียนและเคยสอนผมตอนที่อยู่ชั้นม๑
คือตอนนี้ผมอยู่มสองนะเดินเข้ามาหาผม
อยู่ก็ด่าผมด้วยถ้อยคำหยาบคายขออภัยคุณผู้ชม
ครูพูดกับเด็กแบบนี้มึงมาทำไมใครให้มึงมากลับบ้านมึงไปเลย
จากนั้นใช้มือขวาตบหน้าเด็กอย่างแรง
ฟิลบอกงงมากครับผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ยังไม่ได้ไปเถียงอะไรครูเลยนะฮะแล้วผมก็มาทำหน้าที่ขึ้นเวทีจะร้องเพลง
ทีนี้มีครูคนอื่นเห็นครูคนอื่นเห็นก็เลยไม่อยากให้เป็นเรื่อง
ก็เลยบอกฟิลกลับบ้านไปก่อนแล้วกัน
ทีนี้ฟิลกลับบ้านไปก็ไปบอกยาย
ยายไม่ยอมนะฮะยายบอกมาทำกับหลานแบบนี้ได้ยังไง
เป็นครูทำไมมาก่อเหตุกับสิทธิ์แบบนี้ได้อย่างไร
ยายบุกไปถึงโรงเรียนไปถามผอเลยนะ

พอก็ขอโทษแทนครูแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะให้ครูมาขอโทษ
แล้วก็ให้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงตบหน้าเด็ก
ปรากฏอย่างนี้ครับนี่ฮะ
ครูนี่ที่ใส่หน้ากากนะหน้ากากสีดำเนี่ยนะฮะ
ยอมให้นักข่าวพูดคุยด้วย
เพราะครูบอกว่าครูก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
ครูอยากจะพูดข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ครูคนนี้ชื่อครูเทพนามสมมุติละกันอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นครูสอนวิชาภาระศึกษา
ครูเทพยินดีชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
โดยให้บันทึกภาพแค่ตอนนั่งพูดคุยกันเท่านั้นนะ

คุณครูบอกแบบนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิด
วันนั้นครูไม่รู้ว่าน้องฟิลจะขึ้นไปร้องเพลง
บนเวทีในงานเกษียณครูโรงเรียน
แล้วก็เห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนมา

เออมันมืดค่ำแล้วนะครับด้วยความเป็นห่วง

แล้วก็ตอนไปถามก็จะเอามือแตะที่ไหล่ของน้อง
เหมือนเวลาที่ผมสอนเด็กผมสอนภาระ

ผมก็ใช้มือตบไหล่บอกให้สู้
เหมือนกับเวลาคุยกับเด็กแล้วก็แตะไหล่แบบนี้เหรอ แต่
แตะไหล่ไปแล้วเด็กหันหน้ามาพอดี
มันก็เลยไปแตะโดนหน้า ลักษณะเหมือนตบหน้า

แต่ทีนี้คุณครูไปพูดคุยกับผู้ปกครอง
ไปคุยกับคุณยายไปขอโทษคุณยาย

ทั้งหมดทั้งมวลคุณยายแล้วก็น้องฟิลเองบอกว่า
เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องลุกลามบานปลาย

ฟังเสียงคุณยายหน่อยฮะ หมดข้อข้องใจแล้ว
ครูได้มามาเยี่ยมมาขอโทษ คนต่างแบบ เข้าใจเข้าใจผิดกันก็สบายใจทั้งหลานก็ดีใจ ดีใจแล้ว ดีใจ คุณยายคุณน้าแล้วก็น้องฟิลเองก็สบายใจแล้ว
บอกทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเป็นความเข้าใจผิด
ครูไม่ได้มีเจตนาในการตบหน้าแล้วก็ด่าเด็กนะฮะ